นักดนตรีนะฮะสามคนนี้เสร็จงานแล้วเก็บเครื่องเรียบร้อย
กำลังจะกลับบ้านครับ จู่ๆฮะมายืนรออยู่ริมถนน
รถเก๋งมาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งมาด้วยความเร็วชนตุ้ม
เหตุการณ์นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อช่วงเที่ยงคืน
ครึ่งของยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาครับกล้องวงจรปิดจับภาพรถเก๋งคันหนึ่งนะครับ
ขับมาด้วยความเร็วมาแล้วมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูนะ
ขับมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนนักดนตรีสามคนนะครับ
ที่กำลังคือเก็บเครื่องจากจากเวทีแล้วเนี่ยจะเอาเครื่องขึ้นรถ
ตรงนี้คือพุทธมนตรสายห้าครับซึ่งในคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ
เนี่ยฮะ คนถูกชนกระเด็นตัวลอยลงกระแทกพื้นสลบไปเลย
เหตุการณ์นี้นะครับมีคนเจ็บหนักสองรายนะครับแล้วอีกคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ขานะครับ
ส่วนคู่กรณีก็โดนจับนะฮะตอนเกิดเหตุนั่นแหละตำรวจนำ
ตัวไปฝากขังนะครับ ประมาณวันสองวันนะฮะก็มีการประกันตัว
ออกมาหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยเจรจาค่าเสียหายกันโดย
คู่กรณีเนี่ยจะจ่ายเงินให้สองแสนบาทเป็นค่ารักษาพยาบาลแต่
พอถึงวันนัดหมายก็ติดต่อไม่ได้หายจ้อยครับล่าสุดครับ
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนายสุวิทย์นะฮะพี่เขาเป็นคนเจ็บ
นะครับก็เล่าบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเขายังไม่เห็นหน้า
คู่กรณีเลยไม่เคยแม้จะมาจะถามถ่ายอาการว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นหรือยังเจ็บตรงไหน ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะครับมือกลองกับ
นักร้องเนี่ยยืนอยู่บนทางเท้าเพื่อรอเพื่อนนะครับซึ่งเป็น
มือเบสเนี่ยจะเอาค่าแรงมาแบ่งกันไงไปเบิกอยู่ไปเบิกกับ
คนตะโกนอะ ตะโกนเสร็จปั๊บภาพตัดครับภาพตัดแล้วไม่รู้ว่า
แล้วจำอะไรไม่ได้อีกเลยครับ ก็เรียกร้องให้คู่กรณี

ขณะที่รถยนต์นะครับก็ได้รับความเสียหาย

เพราะว่าสมาชิกในวงทั้งมือเบสแล้วก็เขาเนี่ย

สองคนจะไปทำอะไรได้ล่ะวงดนตรี

ส่วนอาการตอนนี้มีแผลชะกันที่
หน้าท้องนะครับต้องเย็บกว่าสี่สิบเข็มนะ

แขนซ้ายเนี่ยต้องเย็บกว่าร้อยเข็มครับ

โอ้โหพี่พี่โดนขนาดนี้เหรอพี่ทวิต ประมาณร้อยกว่าเข็ม แล้วก็พอถึงรถผมเก็บของอะไรเสร็จก็โทรหาแฟนน่าจะมาสักเที่ยงคืนครึ่ง ทักพักหนึ่งมือกลองผมตะโกนขึ้นมาสักอย่างหนึ่งว่า อะไรสักผมจำไม่ได้แล้วคราวนี้ อ่าเหมือนเขาผมว่ามองไปตรงนี้แต่หางตาผมไม่เห็นครับ ตะโกนเสียงดังเหมือนให้รู้ตัว รถ เหมือนผมยืนอยู่ริมฟุตบาทแต่มือกลองเนี่ยเขาตะ ครับ
โอ้โฮพี่โดงขนาดนี้เหรอพี่สุวิต